อีกหนึ่งที่นะคะที่ต้องไปกันนะคะและทุกคนต้องเตรียมความพร้อมนะคะ
นั่นก็คือเกาะคำชโนธเตรียมพร้อมกันหรือยังคะ
เขาเตรียมจะเปิดเกาะแล้วนะจ๊ะ
ไปกันเลย เย้ ไปกันที่นี่เกาะคำชะโนดวังนาคินดินแดนพญานาคราช
ของพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา
อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีหลายคนทราบกันดีนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะทางคณะกรรมการบริหารเกาะคำชโนธ
เขามีการเตรียมความพร้อมเร่งทำความสะอาดบริเวณหน้าเกาะคำชโนธ
แล้วก็นำผักตบชาวาขึ้นจากคลองน้ำรอบเกาะด้วยนะ
ก็คือเคลียร์พื้นที่ให้สะอาดเรียบร้อย
เพื่อจะเตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยว
ที่จะเดินทางมากราบไหว้ขอพรพ่อปู่และแม่ย่า

วันที่ ยี่สิบมิถุนายนนี้ วันที่เท่าไหร่

วันพรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชมฟังชัดนะคะ
จะเปิดในวันพรุ่งนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายนอย่างเป็นทาง
การหลังจากก็ปิดมาเกือบสามเดือนเพราะว่าพิษโควิดสิบเก้านั่นเองและนักท่องเที่ยวคนไหนที่จะมากราบไหว้พ่อปู่แม่ย่านะ
จะต้องทำยังไงคะยังไงลงทะเบียนออนไลน์กันก่อนนะคะ
และที่สำคัญต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลากราบไหว้ขอพรได้
แต่ไม่แนะนำให้เอามือไปสัมผัสกับบริเวณรากต้นไม้หรือบริเวณใดเลย
คือทางเกาะเนี่ยเขามีการล้อมเอาไว้ด้วยนะคะยังไงซะใครอยากมาต้องลงทะเบียนออนไลน์ก่อน
แล้วก็อย่าลืมหน้ากากอนามัยต้องพกมาด้วยนะจ๊ะอีกอย่างหนึ่งเจลล้างมือก็ต้องพกมานะคะ
เพื่อความปลอดภัยของทุกคนเราจะได้ไปชมไปเยี่ยมไปสักการะกันบ่อยด้วยนะคะ